กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้หน่อยนะคะ
พ่อชาวโคราชหอบความช้ำจากโคราช
เดินทางมุ่งสู่มาสู่ปฐุมธานี
ไปหาคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและสตรีไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง
บอกว่าผมเนี่ยมีลูกกับผู้หญิงคนหนึ่ง
หนึ่งคน น้องอายุเจ็ดขวบเป็นเด็กปหนึ่งแล้วแยกทางกัน
น้องผู้หญิงคนนี้ไปอยู่กับยายยายเป็นคนเลี้ยงดู
และปรากฏว่ามันเกิดเรื่องร้ายกับน้องขึ้น
เพราะมีเด็กโรงเรียนเดียวกันเด็กผู้ชาย
ปสี่ สองคนอายุสิบขวบปหก หนึ่งคนอายุสิบสองขวบ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าหลังเลิกเรียน
โดนรุ่นพี่ปสี่และปหกรวมสามคน
หลอกให้ลูกสาวไปที่ห้องน้ำของโรงเรียน
แล้วให้น้องดูคลิปโป๊หลังจากนั้นรุ่นพี่ปสี่สองคน
ผลัดกันล่วงละเมิดทางเพศน้อง
ส่วนเด็กปหกเนี่ยทานโทษนะคะ ไม่สามารถสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปได้
ก็เลยบังคับให้ลูกสาวใช้ปากสำเร็จความไคร่ให้
แล้วถ่ายคลิปไว้คลิปไม่ได้เก็บไว้นะไปปล่อยลงในโซเชียลโอ้โห
พ่อบอกว่าเจ็บช้ำน้ำใจมาก
ถึงแม้ว่าไม่ได้เลี้ยงลูกกับของตัวเองมาเนี่ยแต่นั่นก็คือลูกไง

หลังเกิดเรื่องพ่อบอกว่าที่ทราบเรื่องนะ
ทราบเรื่องจากคนอื่นเลยไม่ได้ทราบเรื่องจากแม่ของเด็ก
หรือว่ายายของเด็กคือหลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
ฝ่ายผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุขอไกล่เกลี่ย
บอกว่าขอจ่ายตังค์ได้ไหมเรื่องจะได้จบ
ตอนแรกเนี่ยฝ่ายผู้เสียหายเรียกไปเห็นบอกว่าตามรายงานข่าวคือขอเก้าหมื่น
แต่เจรจาจบกันที่เจ็ดหมื่นแล้วเจ็ดหมื่นหารสาม
ให้ผู้ปกครองแต่ละคนจ่ายให้กับยายของเด็ก
ยายเป็นคนเลี้ยงเด็กมาเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดขวบ
พ่อมารู้เรื่องทีหลังค่ะบอกว่าไม่เอาเงินจะเอาผิด
เด็กสามคนมันผิดมันต้องเอาผิด

ปรากฏว่าทั้งยายก็ดีทั้งแม่ของเด็กก็ดี
ไม่ยอมเอาเงินไปคืนฝ่ายของผู้ปกครองผู้ก่อเหตุ
พ่อมารู้ทีหลังว่าไอ้เงินที่ได้มาเนี่ยนะ
ตเมียของตัวเองและเป็นแม่ของลูกสาวที่ถูกย่ำยี
หอบเงินเจ็ดหมื่นเนี่ยหายไปกับผัวใหม่แล้ว
เขาเลยบอกยิ่งเจ็บใจดับเบิ้ลเข้าไปอีกนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คุณปวีนารับเรื่องร้องเรียนแล้ว
ก็ประสานไปที่ผู้การที่โคราชแล้วบอกว่า
จะรับเรื่องไว้ยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ